เราตามความคืบหน้าคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นกับน้องเต็นน้องเต็นนี่เป็นหญิงสาววัยสิบแปดปี
เป็นคนงานอาศัยอยู่ในบ้านพักคนงานที่สุพรรณบุรี
ความจริงพ่อแล้วก็ญาติญาติทำงานด้วยกันก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ
แต่อยู่คนละห้อง น้องเต็นเนี่ยอยู่ห้องใกล้ๆกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ค่ะ
ปรากฏว่าน้องหายไปสองสามวันล่าสุดเมื่อสองวันก่อน
ไปเจอศพน้องถูกฆ่ายัดกล่องแล้วก็ทิ้งในพงหญ้าแถวที่พักคนงานนั่นแหละ
ทางคดีเราตามให้แน่นอนแต่ว่าดูเหตุการณ์นี้ก่อน
แล้วท่านผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมา ระหว่างพิธีที่มีงานศพกันเนี่ย
เหมือนกับน้องเต็นมาเข้าสิงร่างของญาติคนหนึ่ง

ฆ่าแล้วเอาศพยัดกล่องพลาสติกไปทิ้งเอาไว้ที่แถว

เต้นต่อโลกไปหมดแล้วอ่าอ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ

ถูกบีบคอถูกชกหน้าถูกเอาเท้าเหยียบศีรษะ

ไม่เคยคบหาไม่เคยดูใจอะไรด้วย

ที่สารภาพเบื้องต้นนะผู้ต้องหาอ้างว่า
แอบคบหากับน้องเต็นอยู่ ค่ะ

แล้วน้องเต็นคืนวันเกิดเหตุเมื่อสามสี่วันก่อน
พยายามจะให้ตัวผู้ต้องหาเนี่ย

แต่ผู้ต้องหาอ้างว่าตัวเองมีลูกมีเมียแล้ว
ก็เลยทะเลาะกันแล้วก็ลงมือพลาดพลั้งทำร้าย

ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวดูนะฮะตรงนี้นะครับ
เขาถ่ายคลิปมือถือเอาไว้ได้ คือน้องเต็นเนี่ยได้พูดถึงเรื่องโทรศัพท์ของตัวเอง
โทรศัพท์หนูอยู่ไหนบอกสิเอออยู่ไหนบอกสิอยู่ไหน อยู่ในถังขยะ เดี๋ยวในถัง

โทรมา โอ้โห

นอกห้อง ตรงตรงกลางทุ่งอะ
ลงน้ำไปแล้ว

กับมัน อ๋อลงน้
แล้วกลางดง อยู่หลังห้องใช่ไหมลูก สงสารที่มันเจอ
ซึ่งตอนเกิดเหตุเป็นช่วงที่ญาติญาติ
กำลังนำร่างของน้องเต็นไปตั้งบำเพ็ญกุศลนะครับ

จังหวัดกาญจนบุรีที่เป็นบ้านเกิด
แล้วก็มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนนะครับท่านผู้ชมครับ

วันนี้พลตำรวจโทษธนายุทธ์
วุฒิจรัสธรรมรงค์ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
พร้อมกับตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
แถลงผลการจับกลุ่มนายธนากรอรันทอง
หรือว่าในแป๊บอายุสิบเก้าปีที่เป็นผู้ต้องหา
หลังจากที่ก่อเหตุที่สุพรรณบุรีเนี่ย
หนีไปนู่นฮะที่บ้านของเมียตัวเองที่กาลสิน
แล้วเมื่อวานก็ตามไปคุมตัวได้
วันนี้มีการแถลงนะครับเกี่ยวกับเรื่องการจับกลุ่ม
พลตำรวจโทษธนายุทธ์บอกว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหา
สารภาพว่าลงมือก่อเหตุจริง
ก็คือฆ่าทำร้ายแล้วก็อำพลางศพของน้องเต็นจริง
ส่วนมูลเหตุในการก่อเหตุที่แน่ชัด
เดี๋ยวต้องสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
เนื่องจากในการให้การเบื้องต้น
เจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของผู้ต้องหา
จะมีการล่วงละเมิดทางเพศก่อนด้วยหรือไม่

ต้องสอบสวนเพิ่มเติมและต้องรอผลการชนสูตรศพอย่างละเอียดของน้องเต็น
ขณะที่ผู้ต้องหายอมรับเพิ่มว่าได้เสพยาเสพติดก่อนจะลงมือก่อเหตุ
วันนี้ผู้ต้องหายังอยู่ในอาการเครียดนะฮะที่ตำรวจบอก
หลังสอบปากคำเสร็จเจ้าหน้าที่นำตัวเข้าห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาทันที
ชุดพิสูจน์หลักฐานเองจะต้องไปเก็บวัตถุพยานต่างเพิ่มเติมในที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
แล้วต้องรอผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดด้วยก่อนจะสรุปสำนวนคดี
วันนี้ยังไม่มีการทำแผนนะฮะต้องรอผลการยืนยันจากแพทย์อีกหลายอย่าง
และจะสอบปากคำพยานต่างเพิ่มเติมด้วย
แต่ขอยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย

จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย เขาอยู่กับน้องเนี่ยอยู่กับศพเนี่ยเกือบสี่สิบชั่วโมง
จากคำให้การของเขาแต่อย่างไรก็ตามขณะนี้เราอยู่ระหว่างการทำไทม์ไลน์
ไปแล้วขอเวลาพี่กับทีมงานทำงานนิดนึงทุกอย่างจะชัดเจน
ต้องละเอียดฮะแล้วก็ต้องละเอียดอ่อนแล้วก็ทำงานให้รัดกุม
วันนี้ไม่ต้องห่วงผมส่งทีมใหญ่ลงมาเลย
เพื่อจะคืนความเป็นธรรมให้กับทางผู้ปกครองอย่างเต็มที่ครับผมครับ
ส่วนคุณพ่อของน้องเต็นนะครับวันนี้ก็มาฟังการแถลงข่าวนะครับ
นี่ฮะพ่อชื่อนายประสานนะครับท่านผู้ชมครับ
พ่อของน้องเต็นบอกว่าไม่เชื่อว่าลูกสาวเนี่ยจะคบหากับผู้ต้องหา
ตามที่ผู้ต้องหาเนี่ยกล่าวอ้างเชื่อว่าเป็นการพูดใส่ร้ายลูก
เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือผู้ต้องหาเนี่ย พยายามจะข่มขืนลูกสาว
แต่ลูกสาวเนี่ยไม่ยอมก็เลยถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
แล้วที่ผ่านมาไม่เคยเห็นว่าลูกสาวเนี่ยได้พูดคุยกับผู้ต้องหามาก่อน
เพราะฉะนั้นไม่เชื่อว่าจะมีการแอบคบหากัน
และลูกสาวเองก็มีแฟนอยู่แล้วเป็นชาวสปลาว
จะโทรเนี่ยเห็นเลยครับแฟนเขานะครับประเทศลาว ครับเขาคุยแค่คนเดียวเลยครับ ไม่มีหรอกครับก็ผมเขายังไม่คุยเลย ไม่หรอกครับถ้า ชอบลูกสาวจริงเขาพ่ออยู่ทั้งคนเขาก็ต้องคุยกับพ่อแล้ว ไม่ใช่เขาคุยแบบเขาต้องสนิทกับพ่อไหมครับมันต้องสนิทกับพ่อก่อนอยากถามว่าเขาทำเพื่ออะไรครับ ตอนนั้แต่ผู้ชายคนนี้เคยมีความสัมพันธ์หรือ เคยคุยไหมเอ่ย เขาบอกว่าเขาเคย นแฟนเอ้ยลูกสาวของมันนะครับเขาใส่ทองอยู่แต่ที่เขาถอดทองออก
แต่เขาเขาติดยาด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมคิดว่าเขาต้องติดยาแน่นอนนะครับ
เพราะถ้าคนธรรมดาอย่างนี้นะครับอายุแค่สิบเก้าเองเขาจะทำทำอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ
แต่เขาจะมีใครร่วมด้วยผมไม่รู้นะครับน่าจะข่มขืนลูกสาวผมแล้วครับ
ผมคิดว่าข่มขืนแน่นอนแล้วครับเพราะว่าถ้าเกิดชอบแฟนชอบลูกสาวผมจริงนะเขาจะไม่ทำอย่างนี้ครับ
วันนี้ทางญาติญาติก็นำกระเช้าไปมอบขอบคุณตำรวจด้วยนะฮะที่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว

นี่นะครับ แล้วพ่อของน้องเต็นยังได้มอบแหวนทองคำหนักครึ่งสลึง ขอบคุณผู้ที่ไปเจอศพน้องเต็นคนแรกด้วย
หลังจากที่หากันอยู่สองสามวัน แล้วก็ไปเจอกล่องพลาสติกอยู่แถวที่พักคนงาน ปรากฏว่าเอายัดศพลูกสาวอยู่ ค่ะ
ซึ่งคนที่ไปเจอบอกว่าดีใจที่ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายได้แต่แหวนที่คุณพ่อของน้องเต็นมอบให้เนี่ยขอคืนให้กับครอบครัวน้องเต็นก็แล้วกัน
เพราะก็ไม่ได้หวังว่าอยากจะได้อะไรอยู่แล้วนะครับ ให้เอาไปทำบุญให้น้องเต็นหรือว่าจะไปเก็บไว้ก็ได้
สิ่งที่ต้องการที่สุดก็คือขอให้น้องเต็นเนี่ยไปสู่พบภูมิที่ดีเท่านั้น
สิ่งที่เขาสูญเสียก็ถือว่าเป็น เรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตเขาแล้วแหละใช่เปล่าเขาก็คือเสียใจที่สุดที่ของของที่เขามอบให้ที่เราไปไปเห็น เราก็อยากพบเขาในตัวเป็นๆเราไม่ได้อยากพบตอนที่น้องเป็นศพ
แต่ว่าเขาให้มาแล้วเราก็รับมาแต่ว่าฉันไปเก็บไว้จะมอบให้พี่สาวเขาคืนไปทำบุญค่ะ
ก็น้องเป็นคนนิสัยดีเป็นคนเงียบเขาทำงานเขาขยันเขาไม่เคยหยุดค่ะเขาไม่เคยหยุดงาน
เราเราเชื่อที่ผู้ต้องหาให้การไหมไม่เชื่อค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าน้องเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
น้องเขาเป็นคนนิสัยดี น้องเขาไม่ได้เป็นเด็กดื้อเขาไม่ใช่เด็กเที่ยวเขาทำงานอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วเจอน้องตั้งแต่เล็ก
เพราะน้องเขาไม่ได้เป็นคนนิสัยแบบนี้อยู่แล้วไง ก็เลยไม่เชื่อแน่นอนเขาจะอ้างอะไรก็ได้น้องเป็นน้องตายแล้ว
คือตอนที่เกิดเหตุเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นรอการขยายผลนะฮะเอาเป็นว่าน้องเต็นเนี่ยหายไป สามสี่ วัน
แต่พอไปไล่ดูเนี่ยมีเพื่อนคนงานคนหนึ่งบอกว่าคืนวันที่น้องเต็นหายตัวไปเนี่ย
ในแป๊บผู้ต้องหาบอกให้ไปช่วยยกของที่ห้องหน่อยเป็นลักษณะกล่องลังบอกเป็นขยะเอาไปทิ้ง
ตอนนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่จะมาเจอศพนะครับท่านผู้ชมครับ ผู้ต้องหาหนีไปกาฬสินธุ์นู่นนะฮะ
อาของผู้ต้องหาบอกว่าตอนแรกไม่รู้ว่าหลานชายไปก่อเหตุฆ่าคนตาย
อาเนี่ยก็อยู่ที่แคมป์คนงานที่สุพรรณบุรีเหมือนกันอยู่ๆหลานชายบอกว่าคิดถึงลูกลูกเพิ่งเกิดมาได้สี่เดือนอยากกลับบ้านกาลสิน
ให้ไปส่งที่ท่ารถหน่อยจะกลับบ้านไปหาลูกอาบอกอาก็ไปส่งหลานขึ้นรถ
เสียใจมากที่หลานชายก่อเหตุอย่างนี้วันนั้นถ้ารู้ว่าไปฆ่าคนตายมาเนี่ย จับส่งตำรวจแน่ๆไม่ให้ขึ้นรถกลับบ้านหรอก คันข่อยบ่ซอยร้านผู้ใดสิซอยเนาะคันข่อยบ่พามันเมียแม่นบ่รถบ่มีข่อยก็ต้องได้ไปส่งมันข่อยก็บ่บ่ฮู้คันข่อยฮู้หมอข่อยบ่ให้มันเมียดอกข่อยเอิ้นตำรวจมาจับอยู่นี่เลย แล้วข่อยก็บ่ให้ความร่วมมือกับตำ
พร้อมมันก็ว่าคิดฮอดลูกมัน ว่าซ้ำนี่อืมมือสิเมียกับเมียโลด อ๋อไม่เคยบอกเลย ก็เบื้องต้นนะครับ ผู้ต้องหานะครับท่านผู้ชมครับนายธนากรอรันทองอายุสิบเก้าปีถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตาย พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ หรือจะทำแผนหรือไม่อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวรอดูกันอีกทีก็แล้วกันนะครับ ค่ะ ส่วนเรื่อง